ทุกผู้ชมครับเมื่อวานนี้เรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งที่เธอบอกว่า
เธอถูกฤษีสาวเนี่ยหลอกยืมเงินจนหมดตัวแล้วก็ไม่ใช้เธอเนี่ย
จนต้องมาร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชน ค่ะ

นี่ฮะฤษีสาวคนนี้เนี่ยฤษีหญิงคนนี้เขาบอก
มันก็เหมือนกับแม่กับลูกยืมเงินกันนั่นแหละ

วันนี้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเรา
ไปคุยกับคุณกนกพรเข่งหุ่น
หรือว่าเอ็มอายุยี่สิบเก้าปี
นี่นะฮะคนนี้คือเอ็มกระหนกพร
เธอบอกว่าถูกฤษีแม่ผ่อง

นะนี่ผ่านมาสามปีแล้วยังไม่ได้เงินคืนเลย

ตอนนี้เธอลำบากมากหมดเนื้อหมดตัว

บางวันต้องไปแคะกระปุกออมสิน

เธอบอกยอดหนี้ที่ฤษีแม่ผ่องเนี่ย

เงินนะสามแสนเจ็ดหมื่นบาท

ทองเนี่ยมูลค่าเป็นเงินประมาณห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยบาท
ตอนนี้มีการเจรจากลายเกลี่ยกับทางฤษีแม่ผ่องแล้ว
ตกลงเนี่ยเดี๋ยวเขาจะใช้คืนให้

โดยจะแบ่งชำระเป็นสามงวด
แต่ยังไม่ได้คุยกันว่าจะชำระงวดละเท่าไหร่
โดยอังคารที่สิบสองกรกฎาคมนี้
เธอนัดกับฤษีแม่ผ่องเอาไว้
จะไปเจรจากันที่สพเมืองมหาสรคาม ขอให้สื่อช่วยแหละค่ะ คือหนูหนูไม่ไม่รู้ว่า
จะไปทางไหนแล้วหนูคือเงินก้อนเนี้ยมันมันเป็นก้อนสุดท้ายของพ่อกับแม่มันมันหาไม่ได้แล้ว
อยากได้เงินกับทองที่เขาเอาของหนูไป

เธอก็เคยไปอยู่ด้วยอะไรประมาณอย่างนี้

แม่ของกระหนกพรเนี่ยบอกกับเรานะครับ
บอกว่าส่วนตัวก็ตกใจมากหลังจากรู้เรื่อง
เพราะเงินที่ลูกสาวเอาไปให้ฤษีแม่ผ่องยืมเนี่ยมันเป็นเงินที่จะใช้สร้างบ้านด้วย
พยายามทวงเงินก้อนนี้มาตลอดแต่ทางฤษีแม่ผ่องเขาก็ พยายามตอบปัดอะไรแบบนี้
บ่ายเบียงไปเรื่อยไม่เคยใช้คืนบางครั้งถึงขั้นถูกด่าตอนไปทวงก็มี
จนครอบครัวเนี่ยเครียดกันหมด เคยเครียดจนแบบอยากจะผูกคอตายก็มี
แต่วันนี้ตกลงเขาคุยกันแล้ว เดี๋ยวเขาจะใช้คืนให้ภายในสองเดือนนี้
จะแบ่งชำระเป็นสามงวด อังคารสิบสองนี้จะไปคุยกันที่โรงพักที่สภ.เมืองมหาสารคาม
ท่านผู้ชมครับเราไปที่สถานปฏิบัติธรรมในตำบลดอนหวาน
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสรคาม ซึ่งมีศาลาที่พักของฤาษีแม่ผ่องอยู่ที่นี่ด้วย
ทางสถานปฏิบัติธรรมเขาบอกฤษีแม่ผ่องเนี่ยเป็นคนเอางงเอาเงินมาบริจาคมาสร้างอะไรอยู่นะ
วันนี้ประตูหน้าสารานี่ปิดเงียบเลยนะฮะไม่มีใครอยู่เลย
ได้เจอกับลูกศิษย์ของฤษีแม่ผ่องบอกฤษีแม่ผ่องไม่ได้มาที่นี่หลายวันแล้ว
แต่ปกติก็ไม่ได้พักถาวรอยู่ที่นี่อยู่แล้วจะไปไปมามา
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลองโทรไปหานะฮะโทรหารือสีแม่ผ่อง
นี่คุณปียชาติคงถิ่นโทรไปเลยฤษีแม่ผ่องรับสายโทรศัพท์ฮะ
ก็เลยได้ถามกันได้คุยกัน ฤษีแม่ผ่องยอมรับว่ายืมเงินของเอ็มไปจริงนะ
เนื่องจากช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหโควิดมันระบาด
ทำให้สภาพคล่องทางการเงินของเธอเนี่ยมันขาด
แต่ก็ทยอยคืนเงินให้ตลอดนะ เคยคืนครั้งหนึ่งเยอะสุดนี่คือเจ็ดหมื่น คือ
สองหมื่นก็มีคืนหมื่นห้าก็มีบางทีโอนหลักพันก็มีซึ่งโอนไปหลายครั้ง
ที่ผ่านมาก็พยายามหาเงินมาคืนให้กับกระหนกพร
เคยประกาศขายหอพักแต่มันยังขายไม่ได้
แล้วความจริงก็คุยกันตลอดไม่ใช่ไม่คุยนะไม่ได้หนีหนี้เลย
ไม่ใช่ว่าติดต่อไม่ได้นี่ตกใจอยู่เหมือนกันว่าเออ
เอ็มกระหนกพรเนี่ยเอาเรื่องนี้ไปร้องสื่อได้ยังไง
แต่ก็เข้าใจแล้วหัวอกคนเป็นเจ้าของเงินก็คงอยากได้เงินคืน
แต่ถ้าจะมาบอกว่าแม่ฤษีหรือฤษีแม่ผ่องไม่คืนเงินให้เนี่ย
เธอบอกมันจะไม่เป็นธรรมกับตัวเธอหรือเปล่า
เพราะเธอก็มีหลักฐานสลิปการโอนเงินให้กับกระหนกพรนะ
โอนไปให้ตั้งสี่สิบกว่าครั้ง ยอดเงินก็อย่างที่บอก
เคยโอนเยอะสุดคือครั้งหนึ่งเจ็ดหมื่นกว่าบาท
กระหนกพรเอง ตัวฤษีแม่ผ่องบอกกับเราว่าเธอก็รักกระหนกพรรักเหมือนลูก
ก่อนหน้านี้พ่อกับแม่ของกระหนกพรเอากระหนกพรมาฝากกับเธอ
เพื่อให้เลี้ยงดูเป็นลูกบุญธรรมเพื่อต่อชะตา
เพราะกระหนกพรเขาเจ็บป่วยบ่อย
นี่เธอดูแลกระหนกพรมาสิบกว่าปีนะ
ไม่ใช่เพิ่งมาอยู่ด้วยกันแล้วยืมเงินแล้วมีเรื่อง
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็เหมือนกับเป็นเรื่องที่แม่ยืมเงินลูกเท่านั้นแหละ คือไม่ได้เอามาทำ
คือมันคือเขาเรียกว่า หมุนเงินไม่ทันค่ะก็เลยขอยืมหยิบยืมลูกมาแต่ก็ไม่นึกว่าอ่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะแล้วก็ไม่มีเจตนาเพราะว่า คือถ้าแม่มีเงินใช่ไหมแม่ไม่ได้ไปยืมลูกหรอกค่ะแต่ทีนี้แต่พอแม่มีเท่าไหร่แม่ก็ทยอยให้ลูกไปไม่ใช่ว่าแม่ไม่ไม่ให้เลย อ้าว ฤาษีแม่ผ่องเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับชาวบ้านในพื้นที่บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่า
ที่ผ่านมา ฤษีแม่ผ่องเองเขาก็ไม่เห็นว่าเคยไปหลอกลวงอะไรใครนะ มีแต่หาเงินแล้วก็เอามาสร้างสถานปฏิบัติธรรมที่
มหาสรคาม มีลูกศิษย์มาหาเยอะแยะไปหมด โดยเฉพาะช่วงมีพิธีไหว้ครูประจำปี
แล้วเวลามีพิธีกรรมเนี่ยจะให้เด็กในชุมชนไปฟ้อนรำไปช่วยงาน

ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างฤษีแม่ผ่องกับทางกระหนกพร
เขาบอกเขาเป็นลูกเป็นแม่บุญธรรมอะไรกันเนี่ย
ทางชาวบ้านบอกเขาก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
แต่ดี ถ้ามาเดินบาทอย่างเงี้ยวันวันไหนที่ไม่ได้ทันแกมาแม่ก็เอาขึ้นไป
ไปถามได้เลยบ้านเนี้ยไม่มีแต่ สร้างอย่างสาราเนี่ยสาราประจำ

พัฒนา
พวกเณรพวกอะไรมาทำ
ก็เดี๋ยววันอังคารที่จะถึงนี้นะครับทั้งสองฝ่าย
นัดเจรจากลายเกลี่ยเรื่องเงินกันที่สพเมืองมหาสรคาม